พูดถึงใบเฟิร์น คนละใบเฟิร์นนะแต่ข่าวต่อไปเป็นข่าวของน้องนาย ค่ะ
เธอฉันเขินแทนจริงฉันแบบอยากจะติกหมอนให้มันขาดตายไปเลยอะ
คือล่าสุดเขาอย่างที่เราได้ดูข่าวใช่ไหมที่เขาไปเที่ยวอังกฤษกัน
เขาลงรูปคู่มันหวานหวานค่ะ นี่ล่าสุดเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมาฟังพร้อมกัน
นายนพัฒน์ออกงานเมื่อวานนี้โอ้โหเชิดสิงโตอลังการมากลูกแหวกไปถึงอกเลยนะลูกนะ
คือนายบอกอย่างนี้เลยนะทริปอังกฤษมันดีมากพี่ดีมาก
อันนี้ดิฉันไม่ได้พูดเองนะคะเพราะว่าหนุ่มนายนพัฒน์เนี่ยเขาบอกเลยเขาคลั่งรัก
พูดเองนะคะเขาพูดเองเมื่อวานนี้สดร้อนในงานอีเวนต์ค่ะ
หลังจากมาร่วมโชว์เปิดเทศกาลตรุษจีนด้วยโชว์สุดอลังการเป็นไงคุณผู้ชมหน้าจอตุลุงตุงแช่ค่ะ
พอโชว์จบปุ๊บนะคะพี่นักข่าวก็คว้าตัวหนุ่มนายมาสัมภาษณ์ปั๊บค่ะ
ไม่เจอซะนานอุ้ยน้องหล่อนะ
เพราะเขาไปสวีทกับสาวใบเฟิร์นถึงประเทศอังกฤษค่ะ
กลับมาก็เลยถึงถามความคืบหน้าเลยนะคะว่าตอนนี้หนูทำคะแนนไปถึงไหนแล้วเนี่ยจีบไปถึงไหนแล้วนะคะ
ซึ่งหนุ่มนายก็บอกนะคะว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากจริงพี่
คือแบบคือไม่ได้นัดเจอแบบไม่ได้มีฟิลแบบนี้มานานแล้วอะ
โดยสาวใบเฟิร์นเนี่ยบินไปก่อนค่ะส่วนนายก็บินตามไปเพราะว่ามีแพลนไปหาเพื่อนที่นั่นด้วย
ส่วนรูปคู่ที่พร้อมใจลงวันที่เก้า มกราคมก้าวแรกของปีเนี่ย
สื่อความหมายลึกซึ้งแบบว่าก้าวไปพร้อมกัน เฮ้ยเราจับมือกันนะ
นายใบเฟิร์นเราจะก้าวไปพร้อมกัน ไปจ้าไปด้วยกันค่ะ
ความสัมพันธ์นี้มันโอเคค่ะและภาพคู่ที่ลงยังไม่ได้มีการระบุชัดสถานะตอนนี้นะคะ
แต่มันหวานขนาดไหนไปฟังสัมภาษณ์เต็มเลยค่ะ

Step การพัฒนามันเยอะขึ้นไหมแบบ

มันก็ดีต่อความรู้สึกทั้งคู่
เราไม่ได้คิดถึงเรื่องการกำหนดคำว่ามันต้องเป็นอะไรกัน
แต่รู้สึกว่าการที่เรา เป็นแบบนี้
รู้สึกว่ามันดีต่อความรู้สึกของทั้งคู่เลย

วาเลนไทน์แหละ

ผมยังอยากจีบเขาต่อไปเรื่อยเลย
ไม่ได้คิดถึงเรื่องสถานะหรือเรื่องอะไร
แต่เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้เขาแฮปปี้
แล้วก็อยากจีบเขาต่อเรื่อยเขาน่ารักมากเลย

แล้วจะบอกว่าคนสัมภาษณ์กับคนให้สัมภาษณ์เขินพอกัน

หัวใจเนาะกับทุกคำตอบของน้องนายคือทุกครั้งที่น้องนายพูดเนี่ย
ก็คือแววตาสีหน้าท่าทางคำพูด
คือมันมาจากหัวใจจริงว่าชอบเขาจริง
อยากจีบตลอดไป
อยากมีคนจีบตลอดชีวิตเลยอะ
ไงเนี่ยไปไหว้พระที่ไหนเนี่ย เออนะคะ
คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะปล่อยให้ยายแจ๊กกะลีนเขาอยู่ในจินตนาการ